ชื่อเรื่องขาโหดโหมดแกงแฟนเนี่ยดันยกให้คนนี้เลยจ้า
ปั๊บโพเดโดโอ้โห คอลเลกชันตัวพิสเล็กเต็มไปหมด แต่แต่แต่คุณผู้ชมคะ ล่าสุดน้องเตยชีอัพเบลถึงขั้นนี้แล้วจ้ะ
วงวานอน จะกินหรือจะนอนไม่ยุแต่อยู่วันนายักษ์นาเอ็นดูไปหมดนี่ขนาดหลับไป
ไปนะยังน่ารักขนาดเนี้ยถึงว่าเพปั๊บทั้งรักทั้งเอ็นดูเลย